คุณผู้ชมครับถ้าตื่นมาตอนเช้าแล้วมีโรงศพวางอยู่หน้าประตูบ้าน
ทำไงอะ แล้วมีข้อความเขียนว่าปากดีเดี๋ยวนอนลงไม่เชื่อลองดู ขนลุกนะ
โอ้โหสยองนะไปดูภาพเลย
ใครจะคิดว่าตื่นมาจะมีโรงศพมาตั้งอยู่หน้าบ้านมีศพหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เดี๋ยวนี้ขู่ฆ่ากันลงทุนนะเนี่ยสื่อถึงขั้นซื้อโรงเลยอะไม่ถูกนะโรงศพอะ
มันจำเป็น แล้วมีชื่อของคนเจ้าของบ้านอยู่ด้วยนะ โอ๊ยมันจำเป็นต้องลงทุนขู่คนขนาดนี้เลยหรือคะ
นี่เป็นโรงศพพร้อมกับข้อความอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเขียนว่าปากดีเดี๋ยวนอนลง
ป้อมทรัพย์อายุหกสิบปีอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลครองหกอำเภอครองหลวงที่ปฐุม
นี่ แต่ยังไงอะมีหัวใจให้ด้วยอะ เออคือ ทำไมผมมือหัวใจด้วยอะ ปากหัวใจ
ปากดีเดี๋ยวนอนลงไอ้เลาะไม่เชื่อก็ลองดู อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าอันนี้เพื่อนแกล้งหรือขู่จริงหรือยังไง
นั่นสิฮะ เออนางจำปีเขาเล่าแบบนี้ตอนประมาณตีห้า มีหัวใจแถม
พี่ชายกำลังจะขับรถออกไปข้างนอกเห็นโรงศพตั้งอยู่ขวางอยู่แบบนี้
ก็เลยเรียกทุกคนออกมาดูและถามว่าเฮ้ยใครทำแบบนี้
ต่างคนต่างก็ไม่ทราบว่าใครมาทำแบบนี้บ้านที่อยู่ติดกันสามสี่หลัง
บริเวณนี้ก็เป็นพี่น้องกันหมดนะ โดยชื่อที่อยู่บนฝาโลงนั้นเป็นชื่อของ
ลูกของนางจำปีเองนะครับ แต่ลูกเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับ ค่ะ
ใครมาก่อนไปฟังเสียงเขานะครับ
วางขวางขวางทางรถออกเลยไง เออ อ๋อวางขวางทางรถออกเลย อือฮึ
เขาออกไม่ได้เขาก็เลยเรียกว่าใครเอาโรงอะไรมาตั้งไว้หน้าบ้าน
ครับมาดูกันครับแล้วเคยมีเรื่องบาดหมางอะไรหรือว่าไป
ไม่เคยเลยเนี่ยก็ยังแปลกใจอยู่ อ๋อก็ยังแปลกใจอยู่ว่า
ใครเป็นคนทำอย่างนี้ ไม่เคยไม่เคยไปทะเลาะกับใคร
ไม่เคยอะไรเลยมันเขียนไพเราะป้อมทรัพย์ไอ้ไพเราะป้อมทรัพย์ ไอ้เราะเออมันเขียนไอ อ๋อ
แล้ว อืม แต่ทางพี่พี่เขาก็ไม่ได้ไปมีเรื่อง
อะไรกับใคร ก็มีกันอยู่แค่เนี้ย อืมทีนี้เราก็ไปไล่ดู
นี่ภาพกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมบันทึกภาพได้มันนี่นี่มาแล้ว
มีกลุ่มผู้ชายนะนั่งกระบะมาจอดอยู่ถนนเรียบครองหกประมาณสักตีหนึ่งครึ่งครับ
แล้วก็มีผู้ชายสามคนปกปิดใบหน้าลงมายกลงศพไปวางไว้นี่ นี่
ชัดเจนนะครับหลังจากนั้นก็ขับรถหนีไปทางครอบครัวก็เลยเอากล้องเนี่ย
ภาพเนี่ยนะไปให้ตำรวจสพครองหลวงเช็คดูเพราะตอนนี้ทุกบ้าน
กลัวเหลือเกินว่าจะไม่ปลอดภัย
โลงเนี่ยตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่นำไปไว้ที่วัดแล้วนะฮะ

เพราะว่าไม่รู้ว่าต้องการจะข่มขู่ใคร
หรือว่าสาเหตุมาจากอะไรก็ยังไม่ทราบนะครับ
จริงถ้าอยากบริจาคโรงก็บริจาคกันดีก็ได้นะคะ

มันแพงเป็นพันนะ
ถ้าทุ่มเทเงินมีเงินเหลือซื้อมาข่มขู่คนขนาดนี้

บริจาคให้กับศพรายย่าดีกว่าเนอะ